มีหนุ่มชาวนครพนมคนหนึ่ง
ขนยาเสพติดเป็นกัญชาแห้งอัดแท่งเกือบ ห้าร้อย กิโลกรัม
คนครั้งแรกเจอด่านตรวจเลย
ตกใจนะคะก็ตัดสินใจกลับรถหนี

โดนตำรวจรวบไว้ได้ทั้งของกลางทั้งตัวเลย

ที่กำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดป้องกันเหตุ

ขออภัยหนองข้าวนกหมู่สี่
ตำบลสามพระยาตรวจยึดไว้ได้ค่ะ

พอเห็นด่านปุ๊บกลับรถเลยหนี

รับจ้างขนกัญชาครั้งนี้เป็นครั้งแรก

จะนำไปส่งที่สุราชธานีค่ะ

มีรถขับนำหน้าดูด่านตรวจด้วย
แต่ที่นายชาติชายคนนี้ถูกจับเนี่ยเป็นเพราะว่า

แต่เขาไม่ได้แจ้งมาที่นายชาติชายว่ามีด่าน
รวมถึงรถที่ใช้ก็ยังสวมป้ายทะเบียนปลอมอีก

เตรียมที่จะขยายผลจับเครือข่ายที่เหลือต่อไปนะคะ

เป็นกัญชาแท่งอัดแห้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก้อน
น้ำหนักรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัมค่ะ